การแข่งขันต่างประเทศครั้งแรกก็คือ
มันก็แตกต่างตรงที่เราเจอคนหน้าให

เวลาแบบว่าแข่งแต่ละรอบแต่ละครั้ง

พอมีโค้ชพูดให้เราแบบว่า

คือทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกใจเย็นลง
ตั้งแต่ที่เขาบินไปก็คือแบบว่าเข้าที่หนึ่งตลอดเลย
ก็ทำให้เราแบบว่ามีเหรียญกลับมาก็คือเหรียญทองค่ะ
ก็ตอนเด็กๆนะคะ ก่อนที่จะมาเล่นกีฬา windsurf นะคะ
ก็ก่อนหน้านี้ดาวก็ไม่เคยเล่นกีฬาอะไรมาก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าเหมือนช่วงเด็กๆก็เน้นเรียนค่ะ
แล้วก็ เป็น คนที่ตัวเล็กตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เวลาออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็เหนื่อยง่าย
เพราะว่าแบบเหมือนแบบเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเรียนวิชาพละอะไรก็คือจะไม่ชอบเลยค่ะ
น่าจะเป็นกีฬา windsurf กีฬาแรกเลยค่ะที่

ตอนเด็กๆก็คือแบบไม่ไม่ชอบเล่นกีฬาอะไรเลย
ก็เราเริ่มเล่น windsurf ตั้งแต่ตอนม หนึ่ง นะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาเล่นก็คือ
เป็นคนที่ชอบทะเลมากๆค่ะเป็นแบบ

แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาว่างค่ะ

และทีนี้ก็มีอดีตทีมชาติเก่าอะค่ะ
เขาก็ไปเป็นครูสอนวิชาพละที่โรงเรียน

ก็เลยเชิญชวนให้เด็กแบบเข้ามาฝึกซ้อมค่ะ

เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงยูทโอลิมปิกปีแรกด้วยค่ะ
เวลาไปซ้อมก็จะแบบ ชอบเล่นน้ำทะเล
เล่นอยู่กับเพื่อนมันก็แบบรู้สึกสนุกค่ะ
เพราะว่ารุ่นดาวนี้ก็แบบว่ามีคนไปซ้อมประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเลยก็แบบ
แทบจะทั้งห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พอเริ่มได้ชัยชนะ เริ่มได้เงินรางวัล

ก็คือแบบได้เล่นกับน้ำทะเลอย่างนี้ก็ยิ่งชอบมากๆเลยค่ะ

ครั้งแรกก็คือได้ที่หนึ่งค่ะ
ก็คือแข่งกับเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละค่ะ
เป็นแบบเยาวชนที่เขาจัดขึ้น
ตอนนั้นก็คือมีลุงลุงป้าป้าแถวเตียงแถวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็บางรอบก็ใครเข้าหนึ่งเขาก็ให้เงินรางวัลห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกสนุกแล้วรู้สึกแบบเป็นกีฬาที่เราแบบเล่นแล้วเราแบบอุ๊ยชนะนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยยิ่งภูมิใจยิ่งแบบได้เงินก็อุ๊ยได้ตังค์
เหมือนหาตังค์ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบค่ะ
ก็ออกประเทศครั้งแรกก็คือสิงคโปร์
ค่ะ ก็รู้สึก ตอนนั้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็คือจะได้ขึ้นเครื่องบิน
แล้วตอนนั้นก็เพิ่งอยู่ประมาณมหนึ่งมสองประมาณนั้นค่ะ

ครั้งแรกก็ยังไม่ได้รางวัลอะไรได้อันดับที่สี่ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นไปก็สนุกมากค่ะ
ไปกับรุ่นพี่หลายคนมากๆค่ะ
ไปแบบทั้งทีมเลยไปสิบกว่าคนอย่างเงี้ยก็รู้สึก สนุกมากๆค่ะ
การแข่งขันต่างประเทศครั้งแรกก็คือ
มันก็แตกต่างตรงที่เราเจอคนหน้าใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเวลาแบบว่าแข่งแต่ละแต่ละรอบแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เรามีประสบการณ์มาเรื่อยค่ะ
ก็เป็นชิงแชมป์เอเชียของเยาวชนนะคะ
ซึ่งเขาจัดครั้งแรกที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ

ก็คือแบบว่าเพราะเราซ้อมเราไม่เคยไปแข่ง
เคยไปแข่งแค่มากสุดก็ในอาเซียนในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนประเทศฮ่องกงอะไรเงี้ยเขาก็จะไปทัวร์ยุโรปตลอด

คือเราเราไม่ได้ไปแบบรายการตรงนั้นนะคะ
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันทำให้เราไม่กดดันนะคะ
คาดหวังแค่ว่าแบบติดหนึ่งในสิบก็พอ
ทำเต็มที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครอะไรเงี้ยค่ะเวลาแข่งอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เล่นออกมาได้ดีค่ะ
ตอนแรก ๆก็ มีโค้ชกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ไปเป็นคู่ซ้อมให้ค่ะ ก่อนช่วงแข่งขันเขาก็บินกลับมาก่อน หนูก็อยู่คนเดียวประมาณ
หลายหลายวันอยู่เหมือนกันค่ะแล้วพอแข่งขันวันแรกก็ พอเข้าดี ทุกคนก็แบบเริ่มแบบลุ้นอะไรเงี้ยค่ะเข้าที่หนึ่งกับเข้าที่เก้าเหมือนคะแนนมันมาที่หนึ่งก็คือแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยแต่พอแบบอีกรอบนึงหลุดไปที่เก้า แล้วเป็นอย่างนั้นมาสองวันนะคะเหมือนควบคุมตัวเองยังไม่ได้เพราะว่าเหมือนแบบยังเด็กอะไรเงี้ยค่ะ สอง
วันนั้นหนูอยู่ที่สี่แล้วทีนี้เขาก็เลยแบบ ทุกคนก็แบบเหมือนบินไปเชียร์ค่ะ พอมีโค้ชมี ผู้จัดการทีมมีเลขาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บินไปกันหมดเลยก็คือไปให้กำลังใจแล้วก็ไป ให้คำปรึกษาค่ะแนะนำแล้วก็ช่วยในเรื่องจิตวิทยาค่ะพูดให้เราแบบว่าไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกใจเย็นลงตั้งแต่ ที่

แยะเลยค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าตกใจว่าเฮ้ยทำไมมีคนมารับเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบคนมารับเยอะมากค่ะ แต่ก็รู้สึกดีค่ะค่ะ การไปโอลิมปิกครั้งแรกนะคะ ที่ประเทศบราซิลนะคะ เราก็ครั้งนั้นก็คือตื่นเต้นที่สุดแล้วเพราะว่าแบบว่าโอลิมปิกนี่คือนักกีฬาทั่วโลกมารวมกันแล้วคือแบบเขาคัดแต่คนแบบว่าเก่งๆจากทั่วโลกก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็มีเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
สำหรับดาวคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องตัวเล็กค่ะที่ทำให้เสียเปรียบแล้วก็เรื่องประสบการณ์ค่ะณตอนนั้นค่ะเพราะว่าเราแบบยังไม่ได้ไปแข่งขันบ่อยอย่างยุโรปอย่างคนเก่งๆเนี่ยเขาก็จะไปแข่งขันอยู่ตลอดค่ะอย่างบ้านเขายุโรปใช่ไหมคะเขาก็สามารถขับรถ ไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้เพราะเขาอยู่แบบว่าไม่ห่างกันมากขับข้าม

มากๆค่ะเพราะว่าครั้งนั้นเวลาลมเบาหรือเวลาอะไรเงี้ยเราก็สามารถ มาได้เล่นได้อะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราซ้อมเต็มที่ไปซ้อมหนัก
ตั้งใจซ้อมแบบทั้งลมเบาลมแรง
แล้วก็ทุกสภาพอากาศ แล้วก็มีสิทธิ์
ที่จะได้รับเหรียญรางวัลมาเหมือนกันค่ะ

ก็ นอกจากจะทำให้ร่างกายของดาวแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
จากตอนเด็กเพราะว่าเราแบบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือแบบว่าทำให้เรารู้จักหันมาแบบเล่นกีฬา
เพราะตอนเด็กก็แบบไม่เคยเล่นอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทำให้ดาวรู้สึกรักในกีฬามากขึ้นค่ะ

แล้วก็ทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตที่มากขึ้นค่ะ
เพราะตอนเด็กนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะไปเป็นอะไรก็คือยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ก็คือแบบว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีที่สุดค่ะ
กีฬาวินด์เซิร์ฟต้องอดทนมากๆกับเรื่องสภาพอากาศอยู่แล้วค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ไม่ค่อยเล่นเพราะว่าเป็นกีฬาที่เล่นกลางแดด
แล้วคือดาวเจอแดดมาสิบกว่าปีนี้แบบคือแทบไม่ไม่ได้หยุดแบบเป็นเดือนอะไรเลยค่ะ
ก็คือเจอแดดตลอดเจอแดดหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องต้องมีความอดทนสูงจริงๆค่ะถึงจะเล่นกีฬานี้
ได้
น่ห์ของกีฬาวินด์เซิร์ฟนะคะก็คือการเล่นกับธรรมชาติค่ะ
ก็คืออยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราสามารถเล่นไปไหนก็ได้กลางทะเล
อย่างดาวเองเวลาซ้อมบางทีก็เล่นไปเกาะล้านเล่นไปเกาะแถวแบบพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกไปด้วยถ่ายรูปสวยอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
มันทำให้แบบการฝึกซ้อมไม่น่าเบื่อค่ะ
ดาวก็อยากฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยนะคะ ช่วยเชียร์นักกีฬาวินด์เซิร์ฟ
แล้วก็เชียร์นักกีฬาไทยทุกๆคนด้วยนะคะ
ดาวเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ทุกคนทำเต็มที่เพื่อการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากให้แฟนๆกีฬาชาวไทยช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป